คนงานในแคมป์คนงานไปด้วยกันแล้วก็ได้กลิ่นเหม็น

แต่หลังจากนั้นก็ผ่านตรงจุดนี้อีกก็ได้กลิ่นเหม็นอีก
คราวนี้เริ่มแบบไม่ใช่แล้วพยายามหาต้นต่อของกลิ่น
ไปเจอนี่ที่วงอยู่คือเท้าคนเนี่ย โผล่ออกมาค่ะ ครับ
แล้วก็โอ้โหนี่คือคนตายนี่คือศพ

แล้วพอตำรวจได้รับแจ้งนะคะตำรวจจากสนฉลองกรุง
พร้อมด้วยกองพิสูจน์หลักฐานก็มาถึงตรวจสอบ
เจอศพของผู้ชายคนนี้อายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
คุณผู้ชมจุดที่เสียชีวิตอยู่
ตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับป่าป่าย่าข้างทาง
อยู่ในซอยคุ้มกล้าวยี่สิบสี่ที่ลาดกระบังนะคะ
แพทย์เวรโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็ชนสูตรเบื้องต้น
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยสวมเสื้อยีนสีน้ำเงิน
แขนยาวกางเกงยีนขายาวแล้วก็มีสร้อยคอนาฬิกา
แต่ว่าไม่เจอกระเป๋ารวมถึงบัตรที่เป็นระบุตัวตนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ตรวจสอบร่องรอยบาดแผลต่างค่ะ
เขาตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนที่ไปตรวจศพเนี่ย
สังเกตเห็นเลยว่าช่วงกระโหลกศีรษะคือตรงหน้าผาก
ถึงจมูกเนี่ยมันยุบไปผิดรูป รวมถึงมีแผลที่เป็นแผลเหมือนกับโดนแทงอะค่ะ ครับ
เพราะว่าเขาดูจากขอบแผลคุณผู้ชมขอบแผลเนี่ยมันเรียบ
ลักษณะเหมือนกับโดนแทงตรงบริเวณหน้าอกอะค่ะ
ทีนี้ จากการดูเนี่ยนะบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ย
ประมาณสักสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนแล้วเพราะว่าสภาพศพมันเปลี่ยนไปแล้ว
น่าจะตายข้ามปีนะคุณนะ ใช่ แล้วเราก็เลยต้องไปถามคนที่เจอศพสองคนแรก
คือนายนรงยะมงคลกับนายชวพลบัวใหญ่คือเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าพวกผมเนี่ยนะอยู่ในแคมป์คนงานในซอยนี้แหละ
ปกติก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปตรงนี้เข้าออกอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ตอนก่อนปีใหม่ผมได้กลิ่นแล้วล่ะเฮ้ยกลิ่นอะไรมันแบบเหมือนหมาตายเลย
แต่ไม่ได้สนใจอะไรผ่านไปเวลามันพอเวลาผ่านไปกลิ่นไม่ได้จางลงค่ะ
แต่เริ่มแรงขึ้นจนเมื่อคืนนะคะทนไม่ไหวไง
พากันมาตามหาต้นตอของกลิ่นสุดท้ายเจอเท้าคนโผล่ออกมาจากย่า

ยังไม่แน่ใจหรอกก็ส่องส่องลงไป แล้วก็มันจะอยู่
ไม่ไม่ได้แหวกครับไม่ได้แหวก เข้าไปดูใกล้ๆครับ เป็นส่วนเท้าครับส่วนเท้า ก็เข้าไปดูใกล้ ๆ เป็นส่วนไหนอะ
ไม่ใช่ส่วนขาส่วนเท้าที่โผล่ออกมาจากร่าง แล้วปกติเนี่ยมันจะมีมีแบบคนเร่ร่อนอะไรแถวนี้บ่อยไหม ไม่ค่อยมีครับนอกจาก
ใช่นะฮะ ก็คาดว่าผู้เสียชีวิต มันไม่ไหวอะค่ะกลิ่นเหม็นมากอะนะคะ
เนี่ยเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะฮะ ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกไงสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือน ครับ
หลายวันเข้าสภาพศพเริ่มเปลี่ยนกลิ่นก็เริ่มรุนแรงขึ้นนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนของสนฉลองกรุงตอนนี้ก็ตรวจสอบแคมป์คนงานทั้งหมดแล้วค่ะ
ว่าเอ๊ะมีใครเคยเห็นหรือว่ารู้จักกับคนตายไหมรวมถึงเดี๋ยวต้องไปดูฐานข้อมูลการแจ้งคนหายด้วยนะคะ
ว่ามีคนแจ้งว่าคนหายเนี่ยแล้วลักษณะตรงกับคนตายหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นนะคุณเห็นมีรายงานนะ
ว่ามีการแจ้งคนหายเมื่อช่วงเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เขาบอกว่าเป็นผู้ชาย
อันนี้ที่เหมือนกันกับศพคืออะไรรู้ไหมใส่กางเกงยีนเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ยังไม่ยืนยันนะคะว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวรอ
เพราะว่าตอนนี้ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
เดี๋ยวให้ชนะสูตรแล้วเดี๋ยวแจ้งผลกลับนะคะ

พบศพชายปริศนาน่าจะถูกฆ่าแล้วก็มาทิ้งอำพรางไว้นะครับ